ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะผู้ชายตบคนแก่เขาว่ากันแบบนั้น
เป็นลูกชายเจ้าของร้านอาหารทะเลค่ะไปตบผู้หญิงคนนึงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งเธอเนี่ยเป็นเหมือนกับอยู่ทางร้านจิ้มจุ่มร้านอาหารสองร้านนี้เขาอยู่ติดกัน
มีแค่แผงเหล็กกลั้นเอาไว้ตรงกลางครับบุกไปตบเขาจนคว่ำลงไปกองกับพื้นหน้าชาซี่โครงหัก
โอ้โหทำอะไรกันขนาดนั้นคลิปนี้เนี่ยหลายคนเห็นแล้ว
ทุกคนก่นด่าฝั่งคนก่อเหตุว่าโอ้โหทำไมเก่งกับคนแก่แบบนี้
เขาตบเขาตบยายอะ คุณยายอะน่ะล้มลงไปแล้วอะ
แต่เรียก
แก่ไม่ใช่หรอก
ใจเย็น
ไม่ให้ตำรวจอย่างนี้มันเกรงใจมั้ง
โพสต์เอาไว้เขียนบอกตบคุณยายทำไมทำไมถึงทำคนแก่
ตำรวจในพื้นที่รับทราบหรือยังครับคนก่อเหตุหรือก็คือมือตบเนี่ย
คือผู้ชายที่สวมเสื้อยืดสีแดงที่อยู่ในคลิปนะคะ
ที่เห็นเขายืนคุยอยู่กับคนหลายคนนั้นน่ะ
คุณผู้ชายเสื้อแดงคนนั้นแหละคนนั้นคือคนตบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ริมท่าน้ำนน
อยู่ที่สารากลางหลังเก่าจังหวัดนนทบุรี
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพเมืองนนทบุรีมาระงับเหตุ
แล้วก็ให้กู้ภัยพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่ไปนะคะ
อย่างที่บอกคนคนตบกับคนเจ็บร้านอยู่ติดกัน
ตบเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของร้านอาหารทะเล
ส่วนคนเจ็บเป็นลูกจ้างร้านจิ้มจุ่ม
นางสุนีสิริวัฒนรักษ์คือคนเจ็บอายุห้าสิบเจ็ดปี

เห็นคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา

จากนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจเข้าไปทำงานต่อในครัว
แต่คนก่อเหตุตามเข้ามาในครัวแล้วถามเลยบอก

แล้วตบเข้าที่หน้าเธอจนตัวเธอชนกับถังน้ำแข็งลงไปกองกับพื้น
หลังเกิดเหตุมีคนมาช่วยพยุงแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเนื้อตัวฟกช้ำซี่โครงซี่ที่หกก็หัก
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องโดนตบขนาดนี้
คือความหมายเขามากับลูกเขา
คือเราก็ไปเสิร์ฟเสิร์ฟของที่โต๊ะสองนอก
เราก็เสิร์ฟเสร็จเราก็เดินกลับพอดีเขามาปุ๊บ
แล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยมองหน้าเขาทำไมอะไรอย่างนี้
แล้วเขาหาว่าเราไปพูดบอกว่าให้เขา
แล้วเขาถึงได้เดินมาพูดบอกว่า
เมื่อกี้มึงว่าอะไรกูพอดีเราหันหน้าไปพอดี
มันชกแล้วเราก็ล้มเลย ชกหน้าค่ะ ตรงไหนตรงไหน
มาตรงเนี้ยเรามาแบบเราก็งงเหมือนกันหันไปปุ๊บเขาชกเลย

ชกหรือตบก็ไม่รู้พอเราหันไปปุ๊บอะ
เข้าหน้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาชกหรือว่าเขาตบ
ได้คุยกับนายจ้างของคนเจ็บเนี่ยนะคะเธอบอกว่า

ขายดีก็ดีไปมันก็ต้องมีน้ำขึ้นลง วันนี้น้ำขึ้น
วันนี้น้ำลงอาจจะร้านนี้ดีร้านนู้นไม่ดี
แล้วทำไมมาก่อเหตุแบบนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ซึ่งบางวันร้านเราขายไม่ดีร้านเขาขายดีเราก็ไม่ว่าอะไร
ไม่เคยว่าไม่เคยว่าไม่เคยว่าอะไรเลยแล้วก็แบบ
เราก็นั่งของเราไปคุยกันไปหัวเราะกันไปนั่งเด็ดพริกไป
จะไม่มีการว่าอะไรทั้งนั้นแล้วแต่วันนี้ไม่มีลูกค้า
พรุ่งนี้ก็ต้องมีพรุ่งนี้ไม่มีมาลืนก็ต้องมี
เราก็คิดแบบเนี้ย ฟังเรื่องของฝั่งคนก่อเหตุกันบ้าง
คุยกับพ่อของชายคนก่อเหตุเขาบอกว่าจากการสอบถาม
เขาบอกว่าคนเจ็บไปเดินตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของลูกชาย
ลูกชายต้องเบรกกระทันหันเกือบจะล้มแล้วคนเจ็บยังหันมามองหน้าอีก
ลูกชายเลยตะโกนถามไปบอกมองหน้าทำไมแล้วก็ไปก่อเหตุจริง
ตามที่เขาเล่านั่นแหละครับพ่อบอกว่าเอาจริงจริงนะ
ไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องร้านอาหารหรอกเพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านกันมาเนี่ย
ก็ไม่ได้เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับร้านข้างข้างเลยครับ
คิดว่าน่าจะเป็นความหัวร้อนของลูกในเมื่อสิ่งที่ลูกทำมันผิด

ลูกชายเดินมานี่ผมก็ถามบอกว่ามันเรื่องอะไรเขาถามว่า
มึงตบคนแก่ได้ไงเขาบอกอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ผมก็บอกเอาอย่างนี้แล้วกันนะเพราะต่างคนต่างมีอารมณ์อะนะ
เดี๋ยวเขามีอารมณ์แล้วพูดจาไม่เพราะมาเดี๋ยวผมมีอารมณ์ขึ้นมา
เดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก เราก็บอกว่าให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป
บ้านเมืองเขามีกฎหมายอยู่แล้วลูกชายผมผิดก็ว่าไปตามผิด
คุณอย่ามายุ่งดีกว่าผมก็ไม่ยุ่งแต่คนอย่ามายุ่งดีกว่าเนอะ
ให้เป็นตัวบทกฎหมายเขาจัดการดีกว่า คือสิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือว่าถ้า
ลูกชายพี่ผิดผิดจริงยอมรับว่าไปว่าไปตามกฎหมาย
ถูกต้องหรือว่าจะไก่เกลี่ยให้ยอมความกันก็ได้ให้ไปยกมือไหว้ก็ได้

เรื่องนี้ตำรวจสพมนนทบุรีบอกว่ารับแจ้งความไว้แล้ว
เดี๋ยวรอนางสุนีคนเจ็บอาการดีขึ้นจะเรียกมาให้ปากคำ
ที่แน่ที่บอกว่าให้ไปไหว้ขอโทษหรือว่าให้จบด้วยดี
น่าจะไม่เกิดขึ้นเพราะเธอบอกว่าเธอไม่ประสงค์เจรจายอมความนะคะ